พอหรือฉันต้องรอให้ชิน

รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ น้ำตา
ฉันเออคลอจึงไม่พอให้เธอเห็นใจ เอาละครับ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาทนะครับน้องไอ

ใสแจ๋วเลยทีเดียว

ทำทุกวิถีทางเลยเพื่อครอบครัวให้ดีขึ้น

ไม่ว่าจะตอนทำงานอยู่ที่บ้าน
หรือว่าบนเวทีของเราก็ตามนะคะ
เอาล่ะพร้อมที่จะฟังคำเฉลยหรือยัง

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
น้องไอร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

น้องอายร้อง
ได้ครับ

ร้องได้ครับถูกต้อง

ไม่มีผิดเลยในเพลงนี้ครับผม

เพลงที่สามนี้เป็นเพลงของคุณเอิ้นขวัญวรรณญา

เสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อน
ถ้าว่ากันในตามชีวิตจริงก็คือว่า
หลายเดือนคุณผู้ชมกว่าจะเก็บเงินได้สักหนึ่งพัน
แต่วันนี้ค่ะได้แล้วค่ะสี่หมื่นค่ะ

เป็นเงินที่เยอะที่สุดในชีวิตหนูเลยค่ะ
ดีใจค่ะภูมิใจ
หนูทำให้ทุกคนได้แล้วหนูทำให้ครอบครัว
หนูมีเงินสี่หมื่นอยู่ในมือแล้วค่ะ

ที่จะต้องดูแลคนในบ้านอีกสี่คน

หลานคนนี้คือลูกของพี่ชาย

น้องชื่ออะไรคะ น้องชื่อแบงค์ค่ะ
ดูแลหลานมาตั้งแต่หลานอายุกี่ขวบ ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งค่ะ

ตอนนี้พ่อเขาเพิ่งออกมาจากเรือนจำได้สักสามเดือนค่ะ
ออกมาแล้วนะค่ะอ๋อออกมาแล้วโอ้ยินดีด้วยค่ะแล้วคุณแม่ล่ะ

แล้วโครงการต่อไปยังไงครับสำหรับน้องแบงค์นี้
เขาจะไปอยู่กับคุณพ่อหรือว่ายังอยู่กับเราต่อไป
อยู่กับหนูค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะพ่อไป อยู่กับหนูต่อไป คุณพ่อเขาไปหางานทำก่อน

แบงค์พี่ไอดูแลเราดีไหมลูก ดีครับ

เคยครับที่พอเวลาผมสนเขาก็ดุครับ
แล้วแบงค์สนไหม
ก็สนครับ แล้วกางเกงไปโดนอะไรมาลูกทำไมมันโหแหว่งอย่างนั้นน่ะ
กางเกงมันโตไม่ทันเราเหรอมันเลยแตกเหรอ เป็นยังไง
น้องเขาเล่นบอลค่ะแล้วก็ อ๋อเตะบอล
ใช่ค่ะ ต้องบู้อย่างนี้ มันขาดยังไม่มีเงินไปซื้อให้ใหม่ก็เลยต้องใส่ไปก่อน
ยังไม่มีตังค์ใช่ไหมเห็นบอกว่าดูข้างนอกร่างกายแข็งแรงอย่างนี้
ก็ไม่ได้ว่าจะสุขภาพดีไม่สบายเป็นอะไรคะ
น้องเป็นโรคหอบค่ะแต่ตอนนี้คือดีขึ้นมากแล้วค่ะ
เห็นบอกว่าเคยป่วยถึงขนาดต้องหยุดเรียน

ปีค่ะ ค่ะ เฮ้ยสองปีเลยเหรอ ป่วยจากโรค
เนี่ยเหรอคะ ค่ะเพราะว่าน้องก็จะหอบบ่อยแบบจะฟีดฟีดอยู่ในในปอดอะค่ะ เสียงหายใจแบบฮืดทืดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะปอดมันไม่มันไม่ขยายมันซับไม่พอ ใช่ค่ะ ค่ะ ถึงขั้นต้องหยุดเรียนเลยนะ
แล้วทำยังไงถึงแข็งแรงขึ้นอะ

เห็นอาเขาทำงานแต่ละวันเนี่ยอาเขาทำงานหนักไหมลูก

เราด้วยนะแบงค์วันนี้เอาให้แบงค์พูดให้กำลังใจคุณอาไอหน่อย
ขอให้อาอาอายสู้ๆครับ เอาให้ถึง แปดหมื่น บาทให้ได้ครับ
ถ้าคุณพ่อได้อยู่ได้รู้นะครับว่าวันหนึ่งนะครับลูกสาวคนเล็กของเขาเนี่ย
ลุกขึ้นมาเป็นผู้นำครอบครัวช่วยเหลือดูแลทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งหลานเนี่ย
คุณพ่อคงภูมิใจในตัวไอมากนะครับเราจงภูมิใจตรงนี้ไว้นะครับ
มันจะทำให้เราเนี่ยพบแต่สิ่งดีในชีวิตด้วยเพราะเราเป็นคนกระตันอยู่
คนในครอบครัวก็เหมือนกันค่ะ ใครที่ยังพอมีแรง เห็นตรงไหนช่วยกันได้ก็ต้องช่วย
คำว่าครอบครัวค่ะถ้าคนหนึ่งพยายามช่วยแล้วที่เหลือไม่ช่วยอะไรเลย
คนที่ช่วยสักวันหนึ่งก็จะหมดแรงเหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วยไปด้วยกันนะคะ
อย่างวันนี้ถ้าเราช่วยอะไรไม่ได้ช่วยส่งกำลังใจกันมาเยอะค่ะ
กับการร้องเพลงในรอบนี้ค่ะครับต่อกันเลยที่เพลงที่สี่ครับ
เพลงนี้ หกหมื่นบาทนะครับอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท มาเลยครับ

เพลงนี้เป็นไงคะ

รู้จักนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ทางของเรา ร้องไม่ได้ก็ยังถือว่า ยังอยู่ในช่วงที่ไม่เข้าตาจนจนมากเกินไป ค่ะ
เพราะว่าตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยนี่นะฮะ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาท น้องไอครับในเพลงนี้ไอจะสู้หรือจะหยุดครับ
เสียงกันแล้วครับตอนนี้นะครับทิ้งสี่หมื่นไปแล้ว
เพลงที่ห้าเป้าหมายได้เพราะฉะนั้นน้องไอครับตัวช่วย แผ่นไหนครับ

มามาลุ้นกันอะไรซ่อนอยู่หลังหมายเลข๒
ขอให้เป็นแผ่นที่ใช่เลยตั้งแต่แผ่นนี้เลยนะครับ
จะได้ไม่ต้องเปิดอีกสองแผ่น
ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับที่ไอเลือกก็คือ
ถ้าโทรได้แต่ว่ารู้เลยว่าไม่เป็นผลแน่ไอจะใช้ไหม

พี่ชายคนที่เป็นพ่อของน้องแบงค์

โทรไปคุยเอากำลังใจก็ได้แต่ว่าถามเรื่องเพลงพี่เป๊กว่ามันน่าจะไม่เป็นผลแล้ว
เพราะเราร้องไม่ได้เลยค่ะ นะครับแผ่นนี้นะครับก็เป็นสิทธิ์ของผู้แข่งขันนะครับ
โทรหรือไม่โทรก็ได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่ายังมีสิทธิ์ใช้ได้ต่ออีกสองแผ่น
เพราะฉะนั้นแผ่นที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เลือกได้หมดนะครับน้องไอครับ แผ่นไหนครับ
ครับ
แผ่นที่ห้านะครับมาดูกันนะครับตัวช่วยแผ่นที่ห้าก็คือ
ที่น้องไอเลือกนะครับแผ่นที่ห้าคือ ร้องเพลงเก่งของคุณครับ

อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสถานการณ์พลิก
พลิกเหมือนอีซูซูดีแมคพลานุภาพพลิกโลก
แต่ว่าพอน้องไอ

หน้าคุณป่าปลอมมาก

โอ้โหคุณป่ามีหน้าได้ตุ๊กตาทองตั้งหลายตัวเรา
เป็นนักแสดงที่สมบทบาทจริง

แผ่นนี้ค่ะมันเป็นเรื่องที่น่าปิติยินดีจริงคุณผู้ชม
บอกแล้วนะฮะคนกระตันยูก็จะได้เจอแต่สิ่งที่ดี

พร้อมไหม พร้อมค่ะ เพลงอะไรครับน้อง

ก่อนจะร้องเพลงเก่งมีอะไรอยากบอกกับครอบครัวของไอบ้าง
ก็หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุด
หนูจะร้องเพลงนี้ไม่ให้ผิด
แล้วก็จะเอาเงินไปช่วยเหลือที่บ้าน

หนูได้เรียนสูงแน่น้องแบงค์

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

เมื่อสุริยนต์ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาสิจัง
ป่านชะนีคงคอยหวัง
เมื่อไหรจะกลับบ้านนา
เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง
ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา
ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า
ก่อนจะจากบ้านมา

ว่าให้อาย

เพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง
ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง
มันเจ็บในสวงไม่หาย
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หลังกลับไป
ทุกวันคืนนอนร้องไห้

จะโชคดี
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา
จะกลับบ้านหน้าตอนชื่อเสียงเรามี
จะอยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่
นักร้องบ้านนอกคนนี้
จะกล่อมน้องพี่แฟนหน้าเพลง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชี